ไปดูเรื่องฮือฮาที่จังหวัดยะโสธร
โอ้โห กาวดักหนู เขาเอาไว้ดักหนู
แล้วคุณดูสิว่าได้อะไร
พาไปที่บ้านเลขที่นี้นะครับบ้านเลขที่หนึ่งแปดสองหมู่หกตำบล
ดูทงดูทุ่งอำเภอเมืองยะโสธร
นี่คือมองอยู่มันอาจจะดูมืด
เอาออกเอาออกจะได้เห็นว่ามันเอ๊ะอะไรกันที่มันติดอยู่อย่างนั้น
มี หาง ด้วย ดูเป็น เงา ตะคุ่มตะคุ่มพอจะลองมองเห็นไหม เอา สูง เหรอ ใส่ สูงเลย

สุดท้ายเอาออกมาดีกว่าอย่าปล่อยไว้แบบนั้นเลยสงสารมัน
นี่ดูเอาแล้วกันว่าตัวอะไร
ไหนไหน

หางติด
โอ้โห ลำบากชีวิตสิครับ
ไปไหนก็ติดหางอยู่อย่างนี้
เจ้าตัวเงินตัวทองโอ้สุดท้ายจับออกมาจนได้
แต่ก็ยังไม่สามารถเอาออกได้นะตอนแรก
เพราะว่ามันกาวมันค่อนข้างจะเหนียวแน่น
เดี๋ยวดึงพลวดออกมาเดี๋ยวเกล็ดมันจะติดออกมาด้วย

สุดท้ายก็เอาออกมาได้แล้วทำยังไงต่อ
ก็พี่กู้ภัยเขาก็พามันไปนั่งรถเล่น
รถจักรยานยนต์เนี่ย อย่างนี้เลยเหรอ?

จากนั้นก็เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะจ๊ะ
ก็ไปปล่อยไปแต่ว่าทีหลังก็วางกาวดักหนูก็หวังจะได้หนู
แต่ถ้ามันไม่ใช่หนูโอ้โหตัวใหญ่กว่าเยอะเลย